นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ปรึกษาหารือกัน
คืองานนี้ได้นำเข้าไปหารือกับผู้ตรวจการแผ่นดินอีกสองท่านแล้วฮะ
ก็เห็นชอบร่วมกันแล้วเห็นว่ากระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานและบริษัทปตทจำกัด
นะซึ่งในขณะที่ฟ้องคดีเนี่ย
ทั้งหมดจะมีผู้ถูกฟ้องคดีทั้งหมด สิบเอ็ด ราย
เพราะในบางช่วงเนี่ยรัฐมนตรีเป็นสองคนนะฮะบางช่วงเวลาเป็นสองคน
เพราะนั้นทำให้มันงอกขึ้นมาเป็นผู้ถูกฟ้องคดีทั้งหมดสิบเอ็ดราย
ก็มีทั้งหนึ่งกระทรวงการคลังสองกระทรวงพลังงานนะครับ
สามก็คือ บริษัทปตท ใช่ไหมฮะ
สี่มีไหม อ๋อกรมกรมธนารักษ์อีกอัน
แต่กรมธนารักษ์ก็คืออยู่ในกระทรวงการคลังนั่นแหละนะ

ผู้ที่ถูกฟ้องทั้งหมดเนี่ย
ยังไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนและมติของครม.

และไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
จึงขอเสนอเรื่องพร้อมทั้งความเห็นในเรื่องนี้ดังกล่าวต่อศาลปกครอง
เพื่อให้ศาลปกครองพิจารณาวินิจฉัยและมีคำสั่งดังต่อไปนี้
คำขอมีอยู่สามเรื่องนะฮะ
หนึ่งขอให้เพิกถอนมติครม.นะฮะเมื่อวันที่ สิบแปด
ห้าสิบ และ สอง วันที่ สิบ สิงหา
ประกอบด้วยที่ดินจากการที่ได้จากการเวนคืน
สิทธิการใช้ที่ดินเหนือที่เอกชนและทรัพย์
พม่าราชบุรี สาม โครงการท่อราชบุรีวังน้อย รวมถึงโครงการท่อย่อยซึ่งมีมูลค่าทางบัญชีณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เนื่องจาก มติครม.ดังกล่าวเกิดจาก
การแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานใน
ขณะนั้นคือนายปิยสวัสดิ์อรมนันท์ผู้ถูกฟ้องคดี
ที่หกในคดีนี้นะครับ สองให้กระทรวงการคลังกระทรวงพลัง
งานและปตทนะครับดำเนินการแบ่งแยกทรัพย์สินและ
โอนทรัพย์สินของการบินพลเรือนของประเทศไทยให้กระทรวง
แห่งประเทศไทยณวันที่ สามสิบ กันยายน
ซึ่งเป็นวันที่แบ่งแยกทรัพย์สินนะฮะ
จำนวน หกหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
บริษัทปตทจำกัดได้คืนไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
ดังนั้นบริษัทปตทจำกัดมหาชนยังคงต้องโอนทรัพย์สินคืนให้กระทรวงการคลังอีก
จำนวนประมาณไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นสองพัน

เดี๋ยว ภาพช่วง แรกเดี๋ยว ค่อย ค่อยเพลย์เข้าไป ของ ปต ทเองเนี่ย นะครับมาหาเราแล้วก็มาให้ข้อมูล นะครับซึ่งเรากำลัง สอบสวนอยู่ขณะนี้ก็คือ บรรดานะครับ ยัง ไม่รู้เหมือนกัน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
ยังมีเรื่องอื่นๆที่กำลังดำเนิน การ อยู่นะ ครับ ซึ่งเราก็ เป็นเรื่องที่ อาจจะปลีกย่อยที่จริงอ่า จบ หนังสือเนี่ย อาจจะ